ครับผมสวัสดีครับผมเรือเอกสมรักคำสิงห์นะครับ
ก็เรื่องที่เกิดขึ้นต่างๆขอบคุณทุกท่านนะครับ
โดยเฉพาะสมาคมมวยสากลสมัครเล่นท่านนายกสมาคมมวยแล้วก็ท่านสมชาย
คุณสวัสดิ์เป็นห่วงสอบถามมากนะครับ ก็จริงๆแล้วก็หลายท่านครับ
ก็จะเข้ามาช่วยเหลือแต่ว่า ผมก็บอกว่าไม่ต้องนะครับ
ว่าบ้านผมผมขอสู้เองก่อน แล้วก็ท่านนายกท่านสมชายก็บอกว่า
สมยักษ์อย่าสมรักคำสิงห์คุณอย่าลืมว่า คุณคือ คนของสมาคมมวยสากลสมัครเล่น
เพราะฉะนั้นมีปัญหาอะไรต้องมาแจ้งครับ วันนี้ผมก็ มากราบเรียนท่านว่า
ผมยังอยู่ดีสบายดีนะครับไม่ต้องห่วงผมนะครับ
ก็ขอบคุณนายกสมาคมมวยสากลสมัครเล่นและก็ท่าน
สมชายภูลสวัสดิ์ที่เป็นห่วงผมนะครับ ก็มารายงานเรื่องที่เกิดขึ้นเท่านั้นเองนะครับ